สวยมากเลยอะ ขอบคุณค่ะพยายามกระชากไวค่ะ
พี่พศลืมฉลอมหรือเปล่าครับ
ฉลอมนะสิคะหายไปแล้วค่ะ
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาทักทายมาแซวพี่ฝนได้นะ
ใช่แล้วค่ะทักทายกันได้มีอะไรอยากถามก็บอกได้เลยนะคะถามได้เลย

ออกเพลงใหม่แล้วนะ ออกเพลงใหม่แล้ว นางเอกก็มีน้ำตาฝากด้วยนะคะ ดีไป
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเปิดในรายการเลย ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราเนี่ยมันมีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมายหลากหลาย ได้เลยค่ะ
ซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด
อะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าผัวเนี่ยนะโมโหเมียออกไปทำธุระนานเกิดโมโหแต่ไปลงกับลูกจับขังสุ่มไก่ซะอย่างนั้นเรื่องราวเป็นยังไงต้องติดตาม
อ่าปะทะคารมเดือดใส่ไม่ยั้งต่อหน้าตำรวจ ฉุนค่ะ ทวงหนี้แล้วไม่ยอมคืน จะเป็นยังไงต้องติดตามค่ะ
เรื่องราวเป็นอย่างไรเอาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
ไม่ต้องรอช้ากันเลยครับคุณผู้ชมไปดูเหตุแรกกันก่อนมันสลดใจจริงนะ
กับเหตุความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นกับเด็กแค่สามขวบ สามขวบเองนะครับคุณผู้ชมครับ
คือตัวคุณพ่อเนี่ยนะฮะก็คือตัวผัวเนี่ยน้อยใจเมียเมียออกไปทำธุระข้างนอกไปนานแล้วเกินไม่ยอมกลับมา
ไม่มาช่วยเลี้ยงลูกแล้วแถมไม่ได้หุงข้าวทิ้งเอาไว้โมโห ไปลงกับลูกอะครับ โมโหหิว
เออ ดูเขา พูดพูดแล้วยังหัวเราะไปด้วยอะพี่ฝน เอาลูกมาขังอยู่ในสุ่มไก่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห รอคะ เออ
ทางตำรวจสภสุวรรณภูมินะฮะเดินทางมาที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยฮะ
อยู่แถวตะบนนายใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิไปเจอกับนายวิทยาวัฒน์ทองรัฐ
อายุยี่สิบเจ็ดปีคนนั้นแหละฮะที่เราเบลอหน้าไว้นะผู้ก่อเหตุนั่นแหละครับ
เขาขังลูกน้อยเอาไว้ในซุ่มไก่ โอ้โหชาวบ้านแถวนั้นต้องบอกตะโกน
บอกพอพออย่าทำตำรวจมาก็ยังต้องช่วยกันเจรจา
บอกอย่าทำแบบนั้นเด็กเขาไม่รู้เรื่องเอาไปสอบถามนายวิทยาวัฒน์หน่อย
ยังมีอาการเลยนะอาการคุยไม่รู้เรื่องไม่รู้ไปทำอะไรมาเต็มคาราเบล
แล้วท่าทางเขาไม่สะทกสถานด้วยพี่ฝนค่ะอะแต่เจ้าตัวบอกออกมาแบบนี้ว่า
โมโหเมียที่ ทำออกไปอะ โมโหเมียมากเพราะเมียไปงานบุญ จ้า
แล้วไม่ยอมกลับบ้านสักทีออกไปนอกบ้านนานแล้วไง
ปล่อยให้เขาน่ะดูแลลูกแต่เพียงลำพังแถมยังไม่หุงข้าวเอาไว้ให้กิน
โมโหหิวค่ะ
แต่สุดท้ายยังไงโมโหหิวไปลงกับลูก
เนี่ยฮะชาวบ้านนะเขาบอกว่าอย่างนี้นะ
ก่อนที่จะเอาเด็กวัยเพียงแค่สามเดือนเนี่ยขออภัยนะ
อายุแค่สามเดือนไม่ใช่สามขวบอย่างที่ผมบอกไป
แค่สามเดือนมาขังเอาไว้ในสุ่มไก่อย่างนี้

ก็คือเหมือนประมาณว่าจับลูกเนี่ยโยนไปโยนมา
แล้วพาลากไปกับพื้นอีกต่างหาก

โถลูกเอ้ยทำกรรมอะไรมาเนี่ย
โอ้โหเอาเอาชาวบ้านแถวนั้นเห็นท่าไม่ดีเลย
แจ้งตำรวจให้มาจัดการนะครับ และที่สำคัญตัวแม่ของนายวิทยวัฒน์ ค่ะ
คนที่ก่อเหตุก็รู้เรื่องแล้วนะทราบข่าวแล้วนะเลยรีบมาเลย
มารับหลานที่อายุแค่สามเดือนเนี่ยรีบมารับไปทันที
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าโอ้ยคุณนักข่าวเอ้ย
ลูกฉันติดยามานานแล้วเสพยาบ้า แล้วก็พาไปบำบัดหลายครั้ง
แต่ก็ไม่ยอมเลิกอะครับพี่ฝน ไม่รู้จะทำยังไง ค่ะ
ไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเมามาจากไหน
แล้วบางครั้งบางคราถ้าเมาหนักถึงขั้นทำร้ายภรรยาด้วย
นั่นคือสิ่งที่แม่ของผู้ก่อเหตุบอกนะ
แล้วที่สำคัญจะไปห้ามก็ไม่ได้เพราะกลัวกลัวจะถูกทำร้าย

ทางตำรวจนะครับก็จับตัวนายวิทยาวัฒน์ไปตรวจปัสสาวะ
หาสารเสพติดในเบื้องต้นแล้ว ก็แจ้งข้อหาเสพยาบ้าด้วย ค่ะ
ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายลูกเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ภรรยานะครับกลับมา
แล้วก็สอบปากคำแต่ยังไงซะถ้ามันมีคลิปหลักฐานอยู่แล้ว
แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นพยานได้ว่านายคนนี้ทำร้ายร่างกายเด็กจริง
จริงไม่ต้องรอให้ตัวแม่มาหรอกครับใครก็กล่าวโทษได้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จริงแล้วเด็กก็ไม่ควรอยู่ใกล้พ่อที่เป็นแบบนี้นะ

โอ้โหมันเป็นภัยกับเด็กจริง ใช่แล้วก็เป็นห่วงเด็กนะคะ
ยังไงก็ขอให้ให้เด็กสามเดือนนี้ปลอดภัยเนาะ
น่าจะแบบคุณแม่กลับมาแล้วน่าจะแบบ ดำเนินคดีกันนะคะ ครับ
ไปดูคลิปนี้กันต่อนะคะเป็นเรื่องวุ่นๆของวินจักรยานยนต์กับแกร็บค่ะ เอา
มีปัญหาสุดคลาสสิกกันค่ะก็คือนี่แหละแย่งลูกค้ากัน

บิดหนีทำไมอะเอามาดิเรียกมาดิ เรียกมาดิ เออรออยู่ เออ สิทธิผู้บริ
รู้จักหรือเปล่า ฮะ ทำไมอะ ไอ้ เงียบไปเลย

แล้วพ้นหรือเปล่านี่ในโรงแรมอะ เออ หน้าวินด้วยกันคุณยังไม่รับของเขาเลยอะ คุณก็เถียงก็ข้างกูเหลือเกินก็ต้องให้เกียรติกันบ้างบางครั้งอะ แล้วพี่ไม่ให้เกียรติลูกค้า
ผมบ้างอะเขาเป็นคนเรียกเขาเป็นคนเรียก ผม จะมาอีกจะมาอีกถ้าลูกค้าเรียกมาอีกผมไม่กลัว โอ้โห
เสียงในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเสียงของพี่วินกับพี่แกรปนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จับใจความได้ประมาณว่า

อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นพี่วินย่านนั้นแหละ

ฝ่ายแกรปนี่ก็มีคนเรียกผ่านแอปนะ

ครับ ก็ไปเจอพี่วินเจ้าถิ่นเข้า
ก็เลยเกิดปะทะคารมกันดุเดือดแบบนี้

ทั้งท้าเลยให้แจ้งตำรวจมาจับเลย

หรือคราวต่อไปเขาก็จะมารับลูกค้าอีก

อ่าบัวยั่นบารมีพี่วินเลย คือก็ต้องมองในสองฝั่ง
ทางฝั่งของแกรปเองเขาก็บอกว่า

แต่ขณะเดียวกันทางฝั่งวินเองเขาก็บอกว่า
เขาก็ถือว่าเขาสูญเสียรายได้กับพื้นที่เส้นทางตรงนี้

เดี๋ยวก็ต้องไปเดี๋ยวต้องไปสืบสวนกันอีกทีนึงนะคะ

อันนี้บอกว่าชาวเฟซบุ๊กนะ

วินมอไซค์หรือเจ้าของประเทศแวะ

เห็นของชาวเน็ตนะไม่ใช่ความคิดเห็นของเรานะ

คุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยเจอกันบ้างที่อยู่
ในตามหัวเมืองใหญ่อย่างในกรุงเทพหรือหัวเมืองต่างนะครับ
เขาก็จะมีบริการรถวินมอเตอร์ไซค์แบบนี้

คือผมเข้าใจ หรือว่าจะเป็นแกรปที่แบบว่าบางคนแบบ
เขาอยู่ในหมู่บ้านเขาเรียกเข้ามาในบ้าน
คือวินเขาเนี่ยเขาก็ต้องมีการเสียตรงเสียตังค์เพื่อให้ได้ไอ้เสื้อกั๊กนั้นมานะ

เขาก็ทำตามในเรื่องของออเดอร์ของลูกค้า

ผมว่าหน่วยงานที่เป็นกลางที่สำคัญที่สุดคือกรมขนส่ง
กรมขนส่งทางบกต้องมาจัดการเรื่องนี้ให้มันเด็ดขาดว่า

หมา หรือว่าสุนัขข้างทางที่เป็นหมาจรจัด
เวลาไปวิ่งตัดหน้ามอเตอร์ไซค์เข้าเนี่ย
แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุคำถาม เกิดขึ้น ค่ะ
เราจะไปเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยกับใครได้บ้าง
กับอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับ

สุนัขมันมาแล้วชนล้อแบบนี้

เป็นสุนัขจรจัดแถวนั้นครับพี่ฝน
เหตุนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิ
ไตรคุณธรรมเขาได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
ว่าเกิดอยู่แถวชุมชนในซอยกลป้อมค่าย
ตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ไปเจอกับรถมอเตอร์ไซคันนี้ล้มอยู่ข้างทางอย่างที่เห็น
แล้วมีผู้บาดเจ็บสองรายก็คือนายอุดรดวงเจริญอายุห้าสิบสี่ปี
และนางจันทนาแจ่มแจ้งอายุห้าสิบสามปี
ทั้งคู่เป็นสามีภรรยามาด้วยกัน
เห็นแล้วเนาะภาพจากกล้องในวงจรปิดนะครับ
สามีภรรยาเขาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาในซอย

แต่ผมไม่แน่ใจน่าจะวิ่งเหมือนตั้งใจวิ่งชนด้วยซ้ำดู

คือสุนัขเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงนะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันคือบางครั้งบางคราเราก็ไม่รู้มันจะมาเห่าเพื่ออะไร
มาไล่ตามงับล้อมอเตอร์ไซค์
อันนี้มันเป็นจริง แล้วบางครั้งมันทำให้เกิดอุบัติเหตุเป็นจริงค่ะ
รถยนต์ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอกาสเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อยมาก
แล้วดูสิครับคนเจ็บน่าเห็นใจนะฮะไม่รู้ว่า กระดูกคอเป็นยังไงบ้างส่วนอีกคนผู้หญิงอะ หัวแตกเลยครับ เบื้อง ต้น นะฮะ ส่งคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลชลบุรีก่อนเนาะแล้วไปถามชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเออซอยเนี้ยหมาเยอะจริง เป็นหมาจรจัดทั้งนั้นเลย อืมโอ้โฮ อายุ เยอะแล้วด้วยค่ะค่ะ
แล้วเนี่ยพอจะมีหน่วยงานเข้ามาจัดการมันเหมือนรู้นะ
หมาพวกนี้มันรู้มันมีเซนต์มีสัญชาติยานมันหนีไปก่อนทุกที
ก็จัดการได้ไม่หมดสุดท้ายในซอยนี้ก็เต็มไปด้วยสุนัขจรจัด
แล้วปัญหาที่เกิดก็คือเนี่ยฮะมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปผ่านมา
สุนัขมันออกมากัดบ้างมันมาทำร้าย ล้อใช่ไหมคะ
ก็เลยต้องส่งเสียงดังไปอีกแล้ว
ยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยจัดการเรื่องนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยง
ก็คือสุนัขเลี้ยงของของใครก็ตามเนี่ย
ถ้าไปทำในเหตุลักษณะแบบนี้
คนเลี้ยงเขาคงจะต้องมารับผิดชอบถูกไหม

แต่พอเจอกับสุนัขที่เป็นสุนัขจรจัด
คำถามเกิดแล้วเราจะจัดการมันยังไงอะ
ก็คงจะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเหตุนะคะ
ก็คือว่าอาจจะต้องจับน้องไปทำหมัน
จากน้องไปทำหมันสุดแล้วก็ก็จะโอเคก็จะไม่มีการ

ที่เขาจะรับดูแลสุนัขจรจัดแบบนี้นะครับ

ก็ไม่อยากให้จับไปแล้วก็เอาไปทำร้าย
อะเนาะ อะไรประมาณนี้ก็ฝากฝากดูแลด้วยนะคะ

ขี่จักรยานยนต์ไล่ประกบรถบัสนะคะ
แล้วก็เขาเรียกว่าคว่างอิดคว่างหินใส่รถบัส
แล้วก็มีเด็กโดนลูกหลงด้วย

กรี๊ดเลยเพราะว่าอาจจะไม่ได้โดนคู่อริกันไงไปโดนน้อง
เนี่ยส่วนใหญ่ ไปโดนคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่
นั่นแหละครับนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงวันเย็นวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวานะคะบนถนนสามศูนย์สี่นะคะ
ช่วงวัดอ่าวช้างไล่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นายบุญส่งเอี่ยมศรีคนขับรถบัสเนี่ยเขาเล่าว่า ครับ
ได้ขับรถรับส่งนักเรียนออกจากตัวเมืองแปดริ้ว มีกลุ่มเด็กช่างค่ะขี่จักรยานยนต์ตามมาแล้วก็ขว้างวัตถุ
มีทั้งคล้ายระเบิดเข้ามาในตัวรถ แล้ว ก็เ ป็นพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เด็กๆในรถที่เขาที่ร้องแบบกรี๊ดแบบนี้เลยด้วยความตกใจ โอ้ โห
โดยในรถเนี่ยมีเด็กช่างอีกสถาบันหนึ่งนะร้องตะโกนท้าทายกลับออกไปด้วยแล้วก็ให้ของลับกันด้วย
คือมีคู่อริอยู่ข้างบนนั่นแหละพอกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์มาประกบทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ระดมปาทั้งก้อนอิฐก้อนหินใส่รถบัสเลย

ทำให้กระจกหน้าต่างนี้แตก เศษกระจกก็ไปโดนเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บนะคะ

ไม่รู้แล้วเด็กช่างในรถก็ตะโกนบอกอีกว่าลุงอย่าจอดนะถ้าจอดผมโดนยำเละแน่
คือเพราะว่าใน นั้น มี นักเรียนของสถาบันอื่นเขาอยู่ด้วย ไง น่า จะรู้กัน นะ ใช่
ใช่ค่ะเป็นคู่อาริกันนะคะทำให้แบบคุณลุงที่ขับรถก็ต้องเร่งเครื่องหนีเลย

ซึ่งเขาคิดว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกเพราะว่าในรถเนี่ย
มีเด็กที่ไม่รู้เรื่องอีกเยอะแยะเลยแล้วเด็กเล็กด้วย
คือจะเป็นคู่อริกันอะไรยังไงนะคุณก็ไปเคลียร์กันเอง

แล้วไอ้ความรุนแรงเนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีหรอกครับ
สุดท้ายเนี่ยมันจะไปโดนคนอื่นที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์
คนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่มักจะมาเจอแบบนี้ทุกที
แล้วหลังเกิดเหตุนะคะตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็ได้นำกำลังมาดูแลความปลอดภัย
โดยไม่ให้ไปจอดรับเด็กที่จุดเดิม
ให้นักเรียนขึ้นกลางทางแล้วก็มุ่งหน้าไปยังปลายทางเลย
เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก

ก็ต้องยอมรับนะว่าเบื้องต้นอาจจะต้องแก้แบบนี้ไปก่อน

แต่ถ้าในทางต้นเหตุจริงโอ้โหมันต้องหลายหน่วยงานเลยครับ
เริ่มต้นที่นักเรียนด้วย

ปกครองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสถาบันก็ต้องกวดขันในเรื่องนี้จริงนะ

ต้องให้มีรถตำรวจขับประกบเลยเนอะ
ก็อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องราวของวัยรุ่นที่เป็นคู่อริกัน

พ่อหนุ่มคนนี้บอกว่าดวงสวยจริง
เรื่องของเรื่องเขาก็ไม่คิดว่ามันจะใช่คู่อริจริงหรือเปล่า
เพราะเขาก็ยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้มีเรื่องกับใคร
มีกลุ่มนักเรียนกลุ่มวัยรุ่นมาทำร้ายเขาเจ็บสาหัสเลยครับ

อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เล่าให้ฟังแบบนี้ละกันครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่านายดำนามสมมุติละกัน
เป็นเด็กที่เป็นผู้เสียหายอายุสิบสี่ปี
แสนศุกร์อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดไปกับเพื่อนเนาะ
แต่น้องเขาบอกว่าถูกคู่อริจากบ้านดอนแดงมากันหลายคน
รุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บนะฮะแล้วก็มีแผลเหนือคิ้วขวา
หลังกกหูขวาก็มีแล้วก็มีรอยช้ำบวมที่แก้มขวา
สำคัญเลยฝันหักไปหนึ่งซี่ โอ้โหเจ็บมะเนี่ย
รุมทำร้ายเขาแล้วก็หนีไป
เด็กชายดาวผู้เสียหายบอกว่าไม่ทราบสาเหตุจริง
และตัวเขายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นกับใครมาก่อน
เขาบอกว่าในกลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายเขาน่ะ

เอาอาวุธปืนมาสองกระบอกทำท่าจะยิงเขาด้วย
อะยังดีอย่างหนึ่งชาวบ้านใกล้เคียงที่เขา
อยู่ในเหตุการณ์บริเวณตรงนั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียง
แล้วยังไงล่ะก็เหมือนว่า ตะโกนช่วยบอกตำรวจมาตำรวจ ค่ะ
มาสุดท้ายก็หนีกันไปได้นะครับ
สุดท้ายทางตำรวจนะฮะไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉยนะครับ
ไปตามตัวของผู้ก่อเหตุรวมไปถึง
ไปพาผู้เสียหายคู่กรณีนั่นแหละ
มาพูดคุยกันที่โรงพักครับ
นี่ฮะพี่ฝนคุณผู้ชมดูไปด้วยนะ
ที่นี่นะฮะทางตำรวจสภพนมไพรฮะ
เรียกตัวทั้งเด็กชายดำผู้เสียหายและนายเบียร์เสื้อสีฟ้า
เนี่ยนะเดี๋ยวจะเห็นนะนายเบียร์เสื้อสีฟ้ากับนายบี
เสื้อยืดที่เป็นแบบเสื้อลายลายหน่อยนะ
วัยรุ่นกันอยู่เลย ก็มาสอบสวนแบบแยกแยกสอบสวนแยกพูดคุยกันนะ อะเริ่มที่ตัวของ น่าจะมต้นอะนะคะ ค่ะ
ผู้ก่อเหตุกันก่อน เด็กที่ชื่อเบียร์แล้วก็บีอันนี้นามสมมุตินะเขานะทั้งคู่ยอมรับว่าบุกไปทำร้ายเด็กชายค่ะ
ผู้เสียหายจริง มันมีสาเหตุไม่ได้ต่อยผิดตัวเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่ามันเป็นความแค้นสะ
กายนประมาณห้าโมงเย็นกลุ่มวัยรุ่นห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเด็กชายดำที่บ้านแล้วก็พกปืนมาด้วยแล้วบุกจะไป ทำร้ายเด็กชายดำในบ้านอีกต่างหากไอ เด็กชายที่ชื่อว่าดำที่เป็นนามสมมุติเนี่ยก็คว้ามีดมาป้องกันตัวนะ ค่ะโอ้ ค่ะ
ก็ทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่มาหาเรื่องหนีกระเจิงไปแล้วครั้งหนึ่ง
เขาบอกว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ได้ดูด้วย
นั่นหมายความว่าไอ้กลุ่มบ้านดอนแดงกับบ้านดอนกลาง
มันมีเรื่องกันมาซ้ำซ้อนหลายครั้งแล้วนะพี่ฝน

ถึงขั้นมีเรื่องกันหลายต่อหลายครั้งแบบนี้

ผมว่านะอย่างที่เคยพูดไปหลายครั้ง
ผู้ปกครองผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านจะกำนันก็ดีผมว่าก็ต้องจัดการนะ
ถ้าขืนว่าปล่อยเป็นเรื่องเด็กทะเลาะกัน
มันก็จะบานปลายนะคะ
ใช่มันจะลุกลามบานปลายแบบนี้แหละครับ
จนล่าสุดก็มาก่อเหตุอย่างที่เห็นในคลิปแรกที่เราได้ดูไปนะครับ
ซึ่งทางตำรวจเองเนี่ยก็บอกมาบอกว่า
จะสอบสวนทั้งสองฝ่ายอย่างตรงไปตรงมา
และให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านดอนกลาง

ต่างก็บอกว่าตัวเองน่ะโดนทำร้ายก่อนโดนหาเรื่องก่อน
ก็เลยต้องมีการไปล้างแค้นแทนเพื่อนนู่นนี่นั่น

ได้ไหมพี่พี่ดีกว่า

ไอ้การตามไปเนี่ยนะ
ไปล้างแค้นแทนเพื่อนหรืออะไรยังไงเนี่ย

สุดท้ายคุณไปล้างแค้นแทนเพื่อน
เห็นเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บว้าวาวู
เข้าตัวทุกรอบลุงจะบอกเอาไว้แบบนี้นะ

คนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ นะคะ ถูกต้องฮะ
จริงเรื่องเนี่ยถ้าไปถ้าถ้าถ้าให้แบบ

เป็นแบบนี้ ขิงกันอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามแบบว่าให้มันเต้นแบบเบาๆนิด
อีกอย่างหนึ่งฝากไว้ให้คิดนะอย่าเอาอนาคตตัวเองมาทิ้งกับเรื่องแบบนี้เลย
โอ้โหคุณพูดดีจังเลยอะโอ้โหซาบซึ้งมากๆเลยเชื่อลุงเขานะลูกเชื่อลุงเขานะ
ตกลงลุงหรือพี่ เชื่อรอยตีนกาของลุงนะ
เชื่อเชื่อนะคะ ไปดูข่าวนี้กันต่อค่ะหนุ่มพิการทางสายตาหรือว่าตาบอดเนี่ยค่ะ ครับ
แจ้งความค่ะเขาบอกเขาไปทวงหนี้กับเพื่อนบ้านแต่คือ ไม่ให้ไม่พอแถมเอาน้ำมาฉีดเขาอีก
แล้วเอาสายยางมาฟาดเขาอีก อันนี้เขาบอกนะ ซึ่งเขาบอกว่าด้านสาวใหญ่ที่เป็นลูกหนี้ก็บอกว่า
ก็คนตาบอดเนี่ยไประรานเขาก่อน อ้าวเอ๊ะ ยังไงอะไปดูกันค่ะ อืม

ใช่ค่ะซึ่งทางลูกหนี้เขาก็บอกเขาก็ป้องกันตัวเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
ตำรวจสายตรวจนะคะได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะเจ้า ก็เลยไปตรวจสอบค่ะพบผู้เสียหายนะคะ
ก็คือนายสุทธิพรอายุสามสิบสองปีเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ
เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละใช้สายยางค่ะฉีดน้ำใส่หน้า
แล้วก็ใช้สายยางฟาดที่แขนซ้ายนะคะจนรู้สึกชาไปทั้งตัวเลย
ก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะซึ่งเรื่องที่เป็นเหตุเนี่ย
ก็เพราะว่าตนเองเนี่ยไปทวงหนี้ค่ะที่เขาติดค้างไว้เมื่อหลายปีก่อน
ยอดเงินตอนแรกอยู่ที่ แปดพัน บาทก็ทยอยจ่ายเรื่อยมา
แต่ก็ยังคงค้างเหลืออีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ
ตนเองก็เลยไปยืนทวงที่หน้าบ้านเขาก็เลยทำให้ ลูกหนี้เนี่ย
ไม่พอใจค่ะก็เลยโต้เถียงคือด่าทอกัน
แล้วก็ถูกอีกฝ่ายเหยียดหยามค่ะ บอกว่าเป็นคนพิการ อืม
ก็เลยฉีดน้ำใส่แล้วก็ใช้สายยางเนี่ยค่ะฟาด
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ไปพบฝ่ายคู่กรณีซึ่งบ้านอยู่ห่างกันแค่สิบห้าเมตรเอง
ครับ เออบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะเพื่อที่จะไปเจรจากลายเกลี่ย
ปรากฏว่าพอไปถึงไม่ทันไรสองฝ่ายก็เปิดฉากด่ากันเลยค่ะ
ชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยเดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าเขาด่ากันยังไง

หน้าเจ้าหน้าที่เลยทีนี้อาด่ามาทีนี้ก็ด่ากลับเลยนะคะ
ฝ่ายสาวใหญ่คู่กรณีเนี่ยก็งัดคลิปหลักฐานค่ะมาโชว์ตำรวจเหมือนกัน
บอกว่าฝ่ายชายตาบอดนี่ไปหาเรื่องเขาก่อนนะ
แม้มีคนมาห้ามนะสองสามคนให้กลับบ้านไปก็ไม่ยอมนะยืนด่ากันอยู่หน้าบ้าน
เธอก็เลยทำไงรู้ไหมของขึ้นเอาน้ำมาฉีดนะคะ
ส่วนเรื่องหนี้สิน เธอบอกว่าเธอเป็นลูกหนี้จริง แต่ไม่ใช่ลูกหนี้ชายตาบอดโดยตรงนะ เออเออยังไงยังไง
ตอนแรกยืมเงินกับอีกคนนึงแต่คนคนนั้นติดหนี้ชายตาบอด
เขาก็เลยให้เธอเนี่ยเปลี่ยนมาชำระให้กับชายตาบอดแทน
คือยกหนี้ให้ ยกหนี้ให้แบบว่าเอาไปเก็บกับคนนี้แล้วกันนะ
อ๋อมันเป็นมันเป็นทอดๆอะคุณผู้ชม อะไรประมาณนี้
ภาพออกไหมมันหนี้มันเท่ากันก็เลยประมาณว่าอะงั้นเธอก็ไปเก็บกับคนนี้สิ
แล้วเอาเงินก้อนนี้ไป ใช่แล้วค่ะซึ่งก็ยังมียอดค้างอยู่อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ตอนนี้บอกว่ายังไม่มีเงินแต่ยืนยันค่ะว่าไม่หนีค่ะ
เพราะว่าบ้านอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าพูดถึงเป็นการยกหนี้ให้กันลักษณะแบบนี้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นลูกหนี้แล้วนะ ก็ถือเป็นลูกหนี้
ถูกไหมถ้ามีการตกลงกันแล้วร่วมกันแล้วว่าคุณจะต้องมาใช้เงินให้คนนี้แทนเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือต้องชดใช้อยู่ดีนะคะเมื่อตกลงกันไม่ได้ตำ
ก็เลยให้ทางหนุ่มตาบอดเนี่ยนำหลักฐานเรื่องการจู้กู้ยืมเงินแล้วก็ข้อความต่างๆที่ ที่ถูกด่าเนี่ย เออ
ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็นัดเจรจา ไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ โอ้
ก็คืออาจจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีหลักฐานที่เป็นหนี้กับคนนี้
แต่เป็นหนี้กับอีกคนนึง ที่คนนั้นเขาดันยกหนี้นี้มาให้กับคนนี้
ใช่แล้ว ก็ต้องสืบสวนกันไปทอด ตายแล้ว โอ้
อย่างที่บอกฮะการไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐเช่นเดียวกัน
การไม่เป็นลูกหนี้ก็เป็นลาบอันประเสริฐเช่นเดียวกันครับ ใช่แล้วค่ะ
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับผู้ปกครองไม่สบายใจอย่างแรง
เรื่องของเรื่องนะครับทางแม่ทัพภาคสี่เนี่ยสั่งให้เร่งหาข้อเท็จจริงโดยด่วน
เพราะมันมีกรณีที่เด็กนักเรียนไปฝึกรอดอแล้วป่วยหนัก
ถามว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ ค่ะ
โพสต์ข้อความเอาไว้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เรื่องของการที่มีเด็กนักเรียนไปเรียนรอดอปีหนึ่งที่นราธิวาส
ฝึกเด็กยังไงให้เข้าโรงพยาบาลหลายคน
ถามว่ามีอาการยังไงบ้างอะเขาบอกว่าขาดน้ำอย่างรุนแรง
มีภาวะกล้ามเนื้อสลายปัสสาวะสีน้ำตาลเข้มร้ายแรง
โอ้โหหลายคนก็สงสัยเขาต้องฝึกกันขนาดไหนสำหรับรอดอ
แต่น่าจะฝึกความอดทนก็คืองดข้าวอดน้ำหรือเปล่า
แต่ต้องฝึกกันจนถึงป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลสิบเจ็ดคนเลยเหรอครับ
เขาบอกอย่างนี้นะฮะเชื่อว่าสาเหตุที่เด็กป่วยเยอะอย่างนี้
น่าจะเกิดจากการฝึกนั่นแหละโดยร่างกายของเด็กแต่ละคน
ต้องบอกแบบนี้ก่อนความพร้อมในการที่จะ ฝึกฝึกหนัก
หรือต้องทนในสภาพอากาศที่ร้อนจัดรวมไปถึงขาดน้ำเนี่ย
มันไม่เหมือนกันนะ เด็กแต่ละคนมีความแข็งแรงของร่างกายที่ไม่เท่ากัน ใช่ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องนะฮะก็มีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่
ก็คือรอดอนั่นแหละไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วตัวผู้ปกครองเองก็ต้องเฝ้าดูอาการด้วยนะว่าโอ้ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
คือบางคนหนึ่งในนั้นละกันมีอาการประมาณว่าเหมือนเดินไม่ได้เลยพี่ฝน
แล้วเด็กบอกว่าน่าจะเกิดจากการที่ถูกทำโทษ
คือตัวคุณแม่เองนะผู้ปกครองเองนะก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะไม่เป็นไรหรอก
น่าจะแบบ ปวดเมื่อยปกติคนไปฝึกรอดอเออใช่ไหมล่ะ
มันอาจจะมีปวดเมื่อยบ้างแต่พอไปพบแพทย์มันไม่ได้ปวดเมื่อยธรรมดาแล้ว
แพทย์บอกว่าไอ้อาการอย่างนี้มันแปลกๆนะเพราะ ว่านักศึกษา วิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งหรือว่ารอดออีกหนึ่งคนก็ แปลกเหมือนกันเพราะว่าไปฝึกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงเหมือนมีอาการที่ว่า หมอเขาบอกนะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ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
ฟอกไตมาแล้วสองครั้ง
ฟอกไตจากการไปเรียนรอดอเนี่ย

ตั้งแต่เช้าของวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
มาพร้อมกับอาการปวดท้องปัสสาวะไม่ออก
ถึงจะเอาออกมาได้แต่ก็สีเข้มมาก
ขาขาเท้าเนี่ยเกร็งไปหมด
แล้วก็หมอยังบอกว่ามีโอกาสนะไตวายเฉียบพันธุ์ป่ะเนี่ย
หลังจากฟอกไตไปสองครั้งอาการยังไม่ค่อยดีขึ้น
แถมกินอะไรเข้าไปก็อาเจียนหมดเลย

ต้องไปเช็คอาการแบบ หนักเลย นะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปสอบถามเรื่องราวจากทางครูฝึกกันบ้างเนาะ
ทางทหารรายหนึ่งนะฮะก็บอกว่าปกติเนี่ยในห้องตรวจสอบร่างกาย
ถึงความพร้อมก่อนที่จะเริ่มเรียนรอดอเนี่ยนะครับ
จะต้องมีการเข้ารับการฝึกนะฮะ
แล้วก็จะต้องมีการตรวจร่างกายก่อนว่าใครพร้อมไม่พร้อม
แต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่ในช่วงของการที่ต้องเว้นระยะห่าง
ก็เลยมีเรื่องของนโยบายที่ว่าให้งดในเรื่องของการเข้ารับการตรวจร่างกายไปซะก่อน
คือพอไม่ได้ตรวจตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่า
เด็กคนไหนพร้อมไม่พร้อมที่จะเรียน บ้างละมั้ง น่าจะเป็นในทางนั้น ใช่ ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะครับทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปยังแม่ทัพภาคสี่นะครับ
โทสานติสกุลตนาคนะครับท่านก็บอกว่าเพื่อความเป็นธรรมนะ
ท่านเนี่ยก็จะเร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเพื่อนำมาแก้ไขและปรับปรุงในเรื่องของการฝึก
และจะพิจารณาข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่ทำให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ต้องเข้มงวดอันนี้เข้าใจได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าพร้อมจริงสำหรับเด็กทุกคนที่จะไปเรียนเรื่องของการฝึก
ในแบบฝึกโหดอะ ใช่ค่ะก็ฝากครูฝึก ด้วยนะคะ
ดูว่าใครพร้อมมากน้อยแค่ไหน ใช่แล้วค่ะ ถ้าสูญเสียขึ้นมามันไม่คุ้ม
อะไปดูกันต่อนะคะฮือฮาอีกแล้วนะคะ วงการสงฆ์ค่ะ
เจ้าอาวาสแห่งหนึ่งนะจังหวัดสุโขทัย
นั่งสูบกัญชาในกุฏิแต่ท่านก็อ้างว่าท่านสูบเพื่อรักษาโรคเบาหวานค่ะ
ร่วมเข้ากฐินทุกอย่างนะครับเป็นปัจจัยสองร้อยบาท คุณบุญลือคุณมาลีคุณกิติพัฒน์น้อยจ้อย ร่วมเข้ากฐินทุกอย่างเป็นปัจจัยสองร้อยบาท โอ้โฮ พี่ฝนไอ้ ข่าวนี้เนี่ยนะมัน เกิดคำถามตัวโตๆเลยนะ นี่เป็นเสียงของท่านนะคะ จ๋า ค่ะ ค่ะ
ว่าการสูบกัญชา มันรักษาเบาหวานได้จริงไหม อ่า นั่นน่ะสิคะ
ก็ต้องก็ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปอะนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
Return Part ห้าจุดสอง ได้นำมาโพสต์นะคะ จะเห็นพระรูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่พื้นภายในกุฏินี่แหละ
ก่อนจะสูบกัญชาอย่างสบายใจขณะที่ด้านนอกทำอะไรรู้ไหม ทำอะไรครับ
กำลังจัดงานกระถิ่นอยู่นะคะ อ่าเพจนี้นะคะยังได้ระบุข้อความว่า
ใส่สบงแล้วทรงยำเนื้อเจ้าอาวาสวัดหนึ่งสุโขทัย อ๋อที่สุโขทัยเหรอ
สุโขทัยค่ะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังวัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรมนะคะ
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะซึ่งเป็นวัดที่ปรากฏในคลิป ครับ
แล้วก็ได้พบพระอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดเลยเข้ามาตรวจสอบพอดี
ทราบว่าพระที่ปรากฏในคลิปก็คือพระครูสมุสำรวยนะคะหรือพระครูแมว
เจ้าเป็นเจ้าอาวาสเลยนะเจ้าอาวาสวัดฤทธิสิริราชเจริญธรรมนะคะก็
ยอมรับกับทีมข่าวค่ะว่าเป็นตัวท่านจริงนะในคลิปอะ
ไปฟังเสียงพระครูสมุสำรวยกันค่ะ
รักษาโรค ก็เลย บอกให้ลองก็เลยลอง ถ่ายคลิป ก็แอบถ่ายคลิป แล้วก็ผู้ที่นำคลิปไปเผยแพร่ขณะนี้เขาได้ออกจากวัดไปหรือยังครับ
อืม ก็ท่านก็ได้บอกว่ายอมรับว่าท่านสูบจริงนะคะ
แต่ว่าเพื่อรักษาโรคเบาหวานนะคะแต่ก็เดี๋ยวทางวินัยสงฆ์เดี๋ยวก็จะได้
พิจารณากันต่อไปค่ะ อืม อืม อะ คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน

เบรกนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมพักเรื่องราวหนักจากในเบรกที่แล้ว
ใช่หนักอยากให้ยิ้มอยากให้ยิ้มกันได้
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ว่ากันว่านี่คือตัวตึง
ตัวตึงบนกำแพง อ้าวก็มาในลักษณะบอกว่ามีงานบงงานบวชงานอะไรงานสัง ตัวตึงบนกำแพง

ไอ้หนูคนนี้ก็ แหมอยากโชว์ลีลากระโดดขึ้นกำแพงแล้ว โยกโยก โยก โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก แล้วที่สำคัญไม่ได้โยกฟรี โยกนี้ได้ ค่ะ ไอ้ยะ อะ อะอะ โอ้โห
บ้างเหล่าบรรดาชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเพียบ บอกว่าสุดจริงลูกเอ้ยบางคนบอกว่าเบา เขาว่ายังไงบ้างคะ

โอ้โห โยกให้เอวหลุดกันไปเลยทีเดียวเชียว
สงสัยแบบว่า สาวๆกรี๊ดเนี่ยชอบ
เด็กเดี๋ยวนี้กล้าคิดกล้าแสดงออกอาจจะชอบเต้นมากนักนะ

จะได้สนับสนุนไปให้ถูกทางกันไปเลย
จริงเต้นเก่งก็ทำมาหากินได้นะ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

มาค่ะ เรื่องของน้องหมาต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ฝนนะคะ

ไปดูน้องหมาที่ชอบเดาะลูกโป่ง

เดาะลูกโป่งเขาจะเดาะได้เก่งขนาดไหนน่ารักขนาดไหน

โอ้โหน่ารัก
งั้นดูอีกสักทีดูอีกสักรอบได้ไหมอยากดูความน่ารักของน้องเขา
ลูกไหนไหนไหน อ่า ดูดูนะ เอ๊ะ
ได้ทั้งวัน ได้ทั้งวัน ไม่ตกด้วยนะ
เอาอีกเอาอีกได้ทั้งวัน โอ้โหน่ารักมากๆเลย
ซึ่งน้องหมาตัวนี้นะคะ เขามีชื่อว่า น้องทู่ที่ ครับ ชื่อว่าทู่ที่

คือน้องชอบเล่นลูกโป่งมากเลย
แล้วก็ยังรับงานเขาเรียกว่าดอกลูกโป่งโชว์อีกด้วยนะไม่ธรรมดา
ล่าสุดกระดูกคอมันเคลื่อนไปแล้วนะฮะ ไม่

คือเหมือนกับว่าชาตินี้เขาเกิดเป็นหมาชาติสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวเขาไปเกิดเป็นคนแล้ว เหมือนเขาฉลาดเขารู้เรื่องขนาดเนี้ย โอ้
นี่คือเวรกรรมของมันที่ยังมีอยู่เหรอครับ
เขาเรียกว่าเศษกรรมที่เหลือเศษกรรมที่เหลือ

ใช่เดี๋ยวเขาไปเกิดเป็นคนแล้วนี่เขาไม่ให้ใครเล่นด้วยนะ
ถ้าเกิดเป็นคนผมว่ามันอาจจะเป็นนักฟุตบอลชื่อดัง

เราจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของน้องช้างนะคะชื่อน้องตุลาค่ะ
ทักทายมนุษย์อย่างเราด้วยนะคะ
พบกับเราได้ใหม่ในเสาร์อาทิตย์หน้า